มาเจอกับเราสองคนแบบนี้ผมชนะน้องใบตองนะครับ

วันนี้เรามีนำเสนอให้กับคุณผู้ชม
เราคัดมาเฉพาะข่าวหัวกะทิทั้งนั้น ข้นเลย โอ้มีแต่
คันมาเลยใช่เอาไปทำต้มยำทำแกงอร่อยดีจังจากบ้าน
มันเกาะเลยล่ะไม่ใช่อย่างนั้น
เป็นเรื่องราวที่แบบว่าคัดมาแล้วว่าจะต้องเรียกเสียง เด็ดแน่นอน

และที่สำคัญเรามีสาระด้วยนะ
เพราะว่ามีเรื่องราวของอาชีพดีมานำเสนอ

รับรองว่าถ้าติดตามรายการตลอดข่าวสุดสัปดาห์แบบนี้
คุณจะได้ไอเดียดีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
และที่สำคัญเลยจะไม่พูดถึงไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ
ส่งข้อความมาค่ะพูดคุยกันหน่อยนะครับ
วันนี้เชิญชวนทักทายกันมาหน่อย

พูดถึงวิธีหน่อยแล้วกันหลายคนยังไม่รู้ว่าจะแอดเป็นเพื่อนยังไง
คุณผลักผมทำไม เอาให้มันใช่ใกล้ๆ มันไกลไป

ช่องเพิ่มเพื่อนจะมีให้เลือกสองทางคือ

ส่วนอีกวิธีทางก็คือพิมพ์ไปแอดไทยรัฐ
ใช่แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนกันไปนะคะ
ก็จะได้อัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับไทยรัฐทีวีของเราด้วย
ว่าจะเป็นรายการต่างข่าวสารต่างและที่สำคัญ

ส่งข้อความยังไงให้ข้อความขึ้นหน้าจอ
ครับคุณพิมพ์ไปอะค่ะขึ้นแล้ว

แล้วก็จะอ่านพูดคุยกันแสดงความคิดเห็นแบบนี้

ถูกต้องไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเท่านั้นเลยนะครับ
แล้วก็ช่วงแรกแบบนี้

โอ้โหเป็นสุดยอดไอเดียที่ปลูกฝังให้กับเด็กรักการปลูกพืชผักสวนครัว

พาไปที่จังหวัดชายนาฏโรงเรียนแห่งนี้เขามีการปลูกผักแบบคอนโด

เดี๋ยวต้องดูว่ามีลิฟต์ไม่มีลิฟต์ครับ

เป็นคอนโดปลูกผักหลายหลังเลยครับ
หลังจากวางเรียงกันอย่างสวยงาม
โดยผลผลิตเขียวขจีปลอดสารพิษด้วยนะ
ในแต่ละวันนะครับคุณครูเขาก็จะให้เด็กนักเรียนมารดน้ำต้นไม้
และทำการตัดใบออกบ้างตกแต่งมันบ้าง
แล้วพอมันโตเต็มที่

ตัดออกไปแบ่งกันไปรับประทานที่บ้าน
ดีไหมล่ะแบบนี้ เป็นความภาคภูมิใจของเด็กด้วยนะ

นี่ไงแต่ละอันนะครับแต่ละต้นเนี่ยพอตัดออกมา

แล้วก็เป็นผักที่มันดีต่อสุขภาพนะครับ
นี่เห็นแบบการปลูกแบบคอนโดแบบนี้แล้ว
ไม่ธรรมดายังมีอีก มีอีก

ทางโรงเรียนก็ได้เริ่มโครงการนี้มา
ก็นำผักมาปลูกแบบกลับหัวแขวนไว้ตามราวตามต้นไม้ในโรงเรียน
นักเรียนเขาก็ให้ความสนใจแล้วก็การปลูกผักสวนครัวกลับหัวแบบนี้

เดี๋ยวเราลองไปถามผู้อำนวยการโรงเรียนดูสิครับว่า
กิจกรรมแบบนี้เนี่ยเขามีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ครับตอนนี้เราก็มีโครงการนะครับเป็นตัวอย่างนะครับการทำสวนครัวคนเมืองนะครับว่า
เป็นการเปิดตัวโครงการใหม่ก็คือโครงการปลูกผักคอนโดนะครับ
ก็มีประโยชน์นะครับสำหรับคนเมืองนะครับที่อาจจะมีพื้นที่คับแคบนะครับ
หรือแม้แต่ว่าไม่มีพื้นที่เป็นพื้นดินนะครับเป็นพื้นคอนกรีตอย่างเช่นโรงเรียนเรานะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีการปลูกผักเป็นคอนโดนะครับ
ยึดเป็นการปลูกพืชแนวสูงแนวตั้งนะครับไม่ใช่แนวราบนะครับ
เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่จัดเพื่อการเรียนรู้ให้กับลูกๆนักเรียน
แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนครับผม
คุณผู้ชมอาจจะงงนะไอ้ผักกับหัวแบบนี้เอ๊ะทำไมต้องปลูกแบบนี้คือเขามีวิธีการของมัน
ลูกแบบนี้ก็ดีแล้วก็ที่สำคัญบางที่นะครับ
ไม่ต้องไปกลับหัวชีบปะไม่ต้องกลับหัว

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพอลองทำแบบนี้เนี่ย
และที่สำคัญนะครับโอ้โหเป็นการปลูกฝังให้กับนักเรียน
ได้รู้จักของการปลูกผักปลูกพืชสวนครัว
และเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะสำหรับใครที่ที่บ้านเนี่ยมีพื้นที่จำกัด

ใช่แล้วการปลูกผักสวนครัวทานเองก็มีประโยชน์ด้วย

แล้วมันก็เป็นความภาคภูมิใจนะโดยเฉพาะเด็ก
ถ้าสมมุติว่าเราลองปลูกอะไรแล้วมันงอกงามอย่างตอนเด็ก

แค่ถั่วงอกขึ้นคุณดิฉันดีใจอวดกันไปสามบ้านแปดบ้าน
นั่นน่ะสิถั่วงอกปลูกออกมาทำไมกลายเป็นถั่วเขียวก็ไม่รู้

ถั่วงอกปลูกเป็นถั่วเขียว

โรงเรียนอะไรก็เป็นโรงเรียนวัดโรงเรียนวัดสิ้นศรัทธาธรรม

คุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องราวของลีลากันบ้าง
การแข่งขันส้มตำลีลาเนี่ยมีเกิดขึ้นบ่อยมากเป็นประจำเลยนะคะ
วันนี้เรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วอีกครั้งหนึ่ง
ลีลาการตำส้มตำเนี่ยมันจะต้องแข่งกันที่นอกจากรสชาติแล้ว
ลีลาแต่ละทีมแต่ละคนกลมอะไรเขาต้องงัดขึ้นมาโชว์กัน
เขาบอกว่าการแข่งขันส้มตำลีลาสถานฝาที่นี่เขาแข่งกันจนเวทีสะเทือนเลยค่ะ
สนุกสนานขนาดไหนไปดูกันเลย
แม่มันยกร่องฟักทองแตงไทยซะจริงครับ
งานนี้นะครับเหล่าทีมตำลีลาทั้งหลายครับ
หรือว่าจะลีลาแบบนี้
ขนาดรุ่นใหญ่ไฟกระพริบเนี่ยแม่ก็ยังไม่ยอมนะครับ
แต่ละทีมเนี่ยครับมันสถานฝาสมคำร่ำลือซะจริงครับ
แต่ที่ต้องยกให้เป็นที่สุดคงต้องทีมนี้ล่ะ
ที่ขนมาทั้งลีลาทั้งเรี่ยวแรงอ้าวสายสายสายสายอ้าวโยกโยกโยกโยกอ้าวสายโยกโยกสายโอ้ยเวทีมันจะพังแล้วล่ะครับคุณพี่ Oh no! แต่ไม่ว่าเวทีจะจวนพังแค่ไหนนะครับเหล่าเจเจทั้ง
มันและไม่มีทีท่าว่าจะลดสเต็ปกันเลยล่ะครับงานนี้เนี่ยเลยได้ชื่อว่าส้มตำ
มีเรื่องราวของการตลอดกินเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้าของกินรออยู่เพียบติดตามกันได้ครับ